ไปดูอีกหนึ่งจุดคุณผู้ชมคะที่ทางต่างระดับบางปะอินยังเคลื่อนตัวได้ดีนะคะไม่ติดสะสมค่ะติดตามจากคุณพลอยสจีฤทธิสินนะคะรายงานสดมาจากทางต่างระดับบางปะอินนะคะเชิญค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมนะคะที่จะเดินทาง ไปบนบริเวณถนนทางต่างระดับบางปะอินนะคะเพื่อที่จะเข้าถนนสายเอเชียมุ่งหน้าไปยังภาคเหนือนะคะก็คงไม่ต้องกังวลใจแล้วค่ะ
เนื่องจากสภาพการจราจรบริเวณนี้นะคะยังคงเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องนะคะไม่มีการติดขัดสะสมที่บริเวณท้ายแถวค่ะ
แม้ว่าบริเวณทางขึ้นทางต่างระดับบางปะอินนะคะจะมีลักษณะเป็นคอขวดก็ตามค่ะ
สภาพการจราจรบริเวณทางขึ้นทางต่างระดับบางปะอินนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่ถนนสายเอเชียค่ะ
ขณะนี้นะคะก็ยังคงสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องไม่มีติดขัดค่ะ
หลังจากเมื่อสักครู่นี้นะคะทางตำรวจทางหลวงค่ะได้เปิดช่องทางการจราจรพิเศษเพิ่มเติมนะคะช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบแปดถึงช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสี่ค่ะเป็นทางยาวจำนวนสิบหกกิโลเมตรนะคะเพื่อที่จะระบายรถให้สามารถเดินทางได้อย่างคล่องตัวและไม่ติดขัดสะสมค่ะซึ่งแม้ว่ารถที่เดินทางมาจากกรุงเทพ

แล้วก็แยกรถนะคะที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ภาคเหนือและภาคอีสานไม่ให้มากระจุกตัวอยู่ที่เดียวกันซึ่งเป็นบ่อเกิดของปัญหารถติดสะสมได้ค่ะ โดยร้อยตำรวจเอกพานุพลศักดิ์นะคะรองสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงอยุธยาค่ะ
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะว่าส่วนใหญ่นะคะประชาชนค่ะจะเดินทางออกจากภูมิลำเนา
กลับสู่ภูมิลำเนานะคะตั้งแต่วันที่สิบเมษายนแล้วค่ะ
จึงทำให้ในค่ำคืนนี้นะคะไม่น่าจะมีปริมาณรถมาสมทบเพิ่มเติมค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังได้มีการเช็คปริมาณรถตลอดเวลาค่ะ
เพื่อที่จะบริหารเส้นทางอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วย
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันค่ะ
ครับผมณเวลานี้นะครับจะมีรถนะครับที่ออกเดินทางจากกรุงเทพมา
ตรงจุดนี้เขาเรียกว่าหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ
มุ่งหน้าไปทาง ทางหลวงเอเชียนะครับเพื่อจะไปสายเหนือ
แล้วก็จะมีรถที่มาจากมอเตอร์เวย์นะครับ
จะมุ่งหน้าไปทางแสงเหนือด้วยกันมาประจบกันอยู่บนต่างระดับบางปะอินนะครับ
อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับทำให้รถขณะนี้มีการชะลอตัวครับ
แล้วก็เจ้าที่ตำรวจทางหลวงเราก็ได้จัดกำลังนะครับ
เป็นรถจักรยานยนต์นะครับไปอยู่บนต่างระดับบางปะอิน
เพื่อจะเร่งระบายรถแล้วก็มีเจ้าที่รถวิยุอยู่ด้านล่างนะครับ
ช่วยกันเร่งระบายรถขึ้นไปครับผมครับ
ที่ตามขณะนี้ที่ประเมินสถานการณ์นะครับรถยังไม่มีเติมมาเยอะนะครับ
แต่ก็ยังยังยัง นิ่งนอนใจไม่ได้นะครับเพราะเราก็จะมีรถ หน่วยบริการรังสิตนะครับ
คอยสังเกตการดูปริมาณรถที่มาจากลงโทเวรังสิตนะครับว่า
มีเติมมาอีกหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเติมมาเราก็จะมีการจัดกำลัง
คอยอำนวยความสะดวกการจราจรทั้งเส้นทางนะครับ
สำหรับประชาชนนะคะที่ต้องการหลีกเลี่ยงเส้นทางต่างระดับบางปะอินนี้ค่ะ
ตำรวจทางหลวงก็ได้แนะนำนะคะว่าสามารถให้ไปได้ที่
แล้วก็ไปออกที่ถนนสายสามสี่เจ็ดนะคะเพื่อที่จะทะลุอำเภอบางปะหัน
เข้าสู่ถนนสายเอเชียได้เช่นเดียวกันค่ะขณะที่บรรยากาศนะคะ
ถนนเส้นนี้ในภาพรวมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่เวลาประมาณ
หกโมงเช้าไปจนถึงเวลาประมาณบ่ายสามนะคะก็ได้เกิดการชะลอตัว
แล้วก็ติดขัดเล็กน้อยค่ะโดยมีท้ายแถวนะคะ
สมยาวไปจนถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะซึ่งต่อมานะคะ
ตำรวจทางหลวงก็ได้มีการเปิดให้ใช้ช่องทางพิเศษจนทำให้การจราจรจุดนี้นั้นคลี่คลายลงได้ค่ะ
แม้ว่าถนนเส้นนี้นะคะการจราจรยังคงเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่ถ้าหากว่าในช่วงดึกนะคะได้มีรถปริมาณมากเข้ามาสมทบ
ก็อาจจะทำให้จุดนี้เกิดการติดขัดได้ค่ะแต่ตำรวจทางหลวงเองนะคะ
ก็ได้มีการตั้งจุดสกัดนะคะแล้วก็เฝ้าระวังที่บริเวณนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะตำรวจเองค่ะก็คาดว่าช่วงเช้านะคะ
จุดนี้ค่ะจะมีการจราจรติดขัดสะสมเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เนื่องจากคาดว่าชาวกรุงเทพมหานครนั้นนะคะ
ก็จะคงออกไปทำบุญค่ะที่บริเวณจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
แล้วก็จะใช้ถนนเส้นนี้ค่ะแต่ทางตำรวจเองนะคะ
ก็ได้มีการเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณทางต่างระดับบางปะอินค่ะ